คุณผู้ชมค่ะในทองที่ของสพเมืองนครราชศรีมา
ช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมมันมีเหตุการณ์ที่
น้องนักศึกษาชั้นปีที่สามของที่นครราชศรีมา
เธอขี่รถไปแล้วปรากฏว่าเธอไปชนเข้ากับสุนัข
จังหวะที่เธอล้มเนี่ยมีรถกระบะคันสีขาวขับมาเฉียวเธอ
ซึ่งชาวเน็ตก็พยายามที่จะตามหาว่าเอ๊ะผู้ชายคนที่ชนแล้วหนีเนี่ย
เป็นใครล่าสุดทราบแล้วนะคะเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจเอก
ทำงานอยู่ที่สพเมืองนครราชศรีมา
ซึ่งเรื่องนี้ผู้กำกับก็คือผู้บังคับบัญชาของตำรวจนายนี้บอกว่า
จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและใช้ตำแหน่งผู้กำกับของตัวเองเนี่ย
เป็นประกันด้วยนะคะ มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
จากกรณีที่ชาวเน็ตเขามีการแชร์คลิปซึ่งเป็นภาพเหตุการณ์ที่พลเมืองดี
ใช้โทรศัพท์มือถือพยายามที่จะถ่ายคลิป
ขณะกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามรถกระบะสีขาว
ซึ่งขับหลบหนีออกจากจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นจุดเฉียวชน
นางสาวสุภานิษฐ์เฝือสูงเนินอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชศรีมา
ซึ่งก่อนหน้าที่เธอจะไปประสบเหตุโดนรถกระบะสีขาวคันนี้เนี่ย
เฉียวชนเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้เธอขี่รถไปชนเข้ากับสุนัข
แล้วรถจักรยานยนต์ก็ล้มคว่ำกลางถนนสุรนาราย
จากนั้นรถกระบะสีขาวที่วิ่งตามมาก็ไปเฉียวร่างของเธอซ้ำเข้าไปอีก
แล้วปรากฏว่ารถกระบะคันนี้ก็ขับหลบหนีไป
ซึ่งก็ไม่ยอมลงมาให้ความช่วยเหลือนะคะ
แต่เอาล่ะป้ายเห็นชัดเจนเลย
ภายหลังจากที่ทราบว่ารถกระบะคันนี้เฉียวชน
ชาวเน็ตเขาก็พยายามที่จะช่วยกันตามหา
จนกระทั่งในที่สุดทราบแล้วนะคะว่าคนขับรถกระบะก็คือ
เป็นตำรวจยศร้อยตำรวจเอก
อยู่ฝ่ายสืบสวนสพเมืองนครราชศรีมา
แล้วพอเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
นอกจากคดีจุดที่เกิดอุบัติเหตุ
มันอยู่ในพื้นที่สพเมืองนครราชศรีมาแล้ว
เจ้าหน้าที่ที่บอกว่าเป็นคนขับรถคันนี้

เป็นตำรวจที่สพเมืองนครราชศรีมาด้วยนะคะ
ก็เลยทำให้พันธุ์ตำรวจโทจำนงสายป้อง
ผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองนครราชศรีมา
ก็ได้พูดถึงเรื่องคดีนี้เกี่ยวกับการดำเนินคดีเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนของคดีนี้
แจ้งความดำเนินคดีกับคนขับรถกระบะคันดังกล่าวแล้ว
ทราบชื่อคือร้อยตำรวจเอกอเนกอำภัย
เป็นรองสารวัตรสืบสวนสพเมืองนครราชศรีมา

ข้อหาแรกขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส
ข้อหาที่สองขับรถชนผู้อื่นแล้วไม่หยุดลงไปให้ความช่วยเหลือก็คือชนแล้วหนี
ซึ่งทางร้อยตำรวจเอกอเนกคนขับรถยังคงให้การภาคเศษด้วยนะคะ
ส่วนที่ยอมรับบอกว่าคืนนั้นก็เป็นคนขับรถกระบะคันนี้จริงแหละ
แต่พอชนเสร็จแล้วมองไม่เห็นมันมืดตอนกลางคืน
ก็เลยไม่ได้ลงไปช่วยเหลือ
เอาล่ะ อันนี้ก็เป็นคำกล่าวอ้างของตำรวจที่ไป เอ่อ เฉี่ยวชนน้องนักศึกษาเนี่ยนะคะ
ส่วนนางสาวจันแรมเฝือสูงเนินแม่ของนักศึกษา สาวผู้ บาด เจ็บ บอกว่าตอนนี้ผม กำลัง ขับ รถตาม
หลังจากที่เดินทางไปพบกับผู้กำกับสพเมืองนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของร้อยตำรวจเอกคู่กรณีตอนนี้
คุณแม่บอกว่าก็สบายใจมากขึ้น
โดยผู้กำกับบอกว่าสบายใจนะ ผมเนี่ยเดี๋ยวจะเอาตำแหน่งเป็นประกัน
เพราะว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแม้ว่าคนที่ไปเฉียวชนน้องเนี่ย
จะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาผมก็จะต้องดำเนินการทุกอย่าง
ตามกฎหมายแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ส่วนอาการของผู้ประสบเหตุก็คือนางสาวสุภานิษฐ์นะคะ
แล้วก็น้องก็ยังคงมีอาการสาหัสยังไม่รู้สึกตัวนะคะ
มีอาการสมองบวมแล้วก็ยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
หลังเกิดเหตุ ร้อยตำรวจเอกอเนกก็คือคนที่ไปเฉียวชนน้องเนี่ย
ได้เดินทางไปเยี่ยมแล้วก็ไปดูอาการแล้ว
ส่วนเรื่องของว่าจะชดเชยค่าเสียหายกันยังไง
ก็เดี๋ยวก็จะมีการตกลงกันอีกครั้งนะคะ